แม่สวยเชียงรายคุณผู้ชมบรรดาศิลปินตลกนักร้องลูกทุ่งชื่อดังต่าง
ตบเท้าเดินทางกันไปถึงที่นั่นเพื่อไปกราบศักระครูบานั่นเอง
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยมั้ยตลกยกไปทั้งนั้น

พาคุณผู้ชมเดินทางกันไปเพื่อร่วมงานฉลอง สิบหก ปี
โสลยานมงคลและทำบุญอายุวัฒนมงคล สี่สิบสอง ปีค่ะของครูบาอริยชาติ
ซึ่งเรียกได้ว่าเดินทางไปเกือบจะทั้งวงการศิลปินลูกทุ่ง

นำทีมโดยอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะพี่คิงก่อนบ่าย
คุณสุเทพศรีสายเด๋อดอกสะดาวพี่แคนดี้รากแก่น
แล้วก็สองสาวเพื่อนซีลาล่าลูลูอาสยาม
แล้วก็อีกเพียบจริงคุณผู้ชม
เดินทางไปร่วมงานบุญกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอริยชาติค่ะ
โดยก่อนที่จะมีการรับพรเหล่าตลกศิลปินลูกทุ่ง
พูดถึงความรู้สึกที่ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้

บอกว่าเป็นบุญอย่างยิ่งจริง
โดยเฉพาะนักแสดงตลกรุ่นใหญ่อย่างอาเป็ดเชิญยิ้ม

เผื่อมาผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
วันนี้ถือว่าถือว่าเป็นสะพานบุญนะ

และวันนี้ครูบาครบ สี่สิบสอง ปีพอดีนะครับ
เลยเลยเลยมาเมื่อวานที่สิบสองสี่สองปีกันหนึ่งวันแล้ว

หนึ่งวันแล้ว แววสี่สิบสอง เนี่ยถ้าเกิดว่าฟังไม่ทัน
พี่แจ๊คฟังทันถูกต้องได้ยินไหมคุณผู้ชมนะฮะ
คือเลขสี่สองหนึ่งอาเป็ดบอกแบบนี้นะคะ
ก็เป็นเลขมงคลที่อาเป็ดชื่นชอบเนาะ
แล้วพอรับพรอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะช่วงเย็น
ศิลปินตลกนักร้องลูกทุ่งพากันสลับสับเปลี่ยน

มอบความสุขให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญในวันนั้นด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยอิ่มบุญสนุกกันแบบเต็มที่ค่ะ
เป็นรุ่นใหญ่ ถ้าเธอเป็นฉันอาจจะดีกว่าไหม
มีการต่อตัวกันขึ้นแล้วนะคะต่อตัว
เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้หลายใจแต่พวกใครใส่มาแล้วว่าพวกเธอ อย่าบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้กันนะแต่
ชาวบ้านละนะ
โอ้โห นี่อาเป็ดใช่ไหมเนี่ย
มากมายไม่ใช่พระโตโน่ขออภัยที่ต้องกล่าวถึงนะฮะนี่อาเป็ดเชิญยิ้มคุณผู้ชมโอ้โห
ลืมตัวเลขลืมอายุไปได้เลยสนุกสนานเต็มที่บนเวทีแหมเลือดมันสูบฉีดเหลือเกิน
แล้วก็เต้นท่าฮิตสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์กันให้คุณผู้ชมได้กรี๊ดกราดกันไปด้วยลั่นเวทีเลย
จริงค่ะ ใช่เออขำมากเลยนะแคปชั่นคู่แข่งโตโน่เมื่อไหร่จะโตสักที แข็งแรงเนาะ
คุณผู้ชมด้านลูกทุ่งสาวนุษย์วิลาวันค่ะก็ไปร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน
โดยเธอเนี่ยยังได้จัดโรงทานมาบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะ
แล้วพอวันที่มีการแห่ครูบามาที่วัดสาวนุชเนี่ยยังขอรับหน้าที่เป็นนางฟ้ารำอยู่หน้าขบวนแบบ ม่วนๆ อย่างเงี้ยค่ะสวยมากนะสวย สวย
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยนุษย์เองนะคะยังได้รับเงินจากครูบามาเป็นขวัญถุงด้วย
อะไม่ต้องห่วงจ้ะใครที่กำลังจะตั้งคำถามใด
เพราะว่าสาวนุษย์เนี่ยบอกเลขมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่า
เงินขวัญถุงที่เธอได้เนี่ยมีเลขลงท้ายว่า สี่ เจ็ด สาม นะคะ
อ่ายังไม่หมดนะยังไม่หมด
นอกจากนี้ค่ะสาวนุษย์เนี่ยยังได้ไปไหว้พระขอพรเรื่องงานจาก
แม่นางกวักแม่ตุ้ยนุ้ยภายในวัดด้วย
แล้วเมื่อขอพรเสร็จก็เสี่ยงโชคต่อเลยค่ะด้วยการเสี่ยงเซียมซี
เจ้าตัวจะได้เลขอะไรไปดูคลิปกันค่ะ
ก็ยังซีดอยู่อุ้ยแต่นี่สองห้ากับ

ก็ศูนย์ไม่มีค่าก็ตัดออกไปเป็นหนึ่งสอง
อันนี้คิดเอง
สองห้ากับหนึ่งศูนย์แต่ถ้าตัดศูนย์ออกไปก็เป็นหนึ่งสอง
หรือคุณผู้ชมจะกลับอะไรยังไงก็แล้วแต่
หัวไวมากเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องขอขอบพระคุณพี่แคนดี้รากแก่นแล้วก็คุณนุชวิลาวันด้วย